วันนี้วันจันทร์เป็นวันแรกของการทำงานของเดือนใหม่ของบางคน
แต่วันนี้เป็นวันสุดท้ายท้ายสุดจริงของชีวิตคุณคิว
หลังจากที่เขาต่อสู้กับโรคซึมเศร้ามานานสองปีแล้วสุดท้าย
ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงด้วยการผูกคอตาย
แม่บอกยังทำใจไม่ได้ยังไม่อยากจะเชื่อว่าลูกชายเพียงคนเดียวจากไปแล้ว
แล้วก่อเหตุด้วยการฆ่าตัวตายค่ะ
วันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่จะมีพิธีชาปนกิจศพของคุณคิวนะคะ
หลังจากที่ผูกคอตายที่บ้านพักตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน
นางสาวพานีเมืองจันทร์วัยห้าสิบสองปีแม่คุณคิวบอกว่า
ยังไม่อยากเชื่อเลยว่าลูกไม่อยู่แล้ว
ไม่อยากเชื่อว่าวันนี้คือวันสุดท้ายที่จะได้เห็นแม้แต่ร่างของลูก
ทำใจไม่ได้วันนี้คงเป็นวันที่เสียใจที่สุดในชีวิต
แม่เล่าด้วยนะคะบอกว่าคิวมาหา
ช่วงเช้ามืดของเมื่อวานค่ะแม่จูงสุนัขตัวโปรดของคิวไปเดินเล่น
แม่บอกแม่รู้สึกเหมือนมีคนเดินเข้ามาหาเดินเข้ามาใกล้แล้วก็ยืนอยู่ด้วยกัน
แม่บอกมั่นใจเลยว่าเป็นคิวแน่นอน
เพราะว่าหน้าที่ของคิวจริงแล้วคือคิวเนี่ยเขาร้องเพลงเล่นกลางคืนใช่ไหมคะ
กลับมาบ้านก็ประมาณสักตีสามตีสี่ก็เช้ามืดอะเนาะ
เขาก็จะพาเจ้าแวมหมาสุดรักของเขามาเดินเล่นก่อน
นี่นี่คือเจ้าแวมพาไปเดินเล่นก่อนแล้วก็ค่อยเข้านอน
แม่เลยเชื่อว่าคิวน่าจะมาเดินเล่นกับเจ้าแวมและแม่ไปพร้อมๆกัน
เมื่อเช้าแม่พายแวมหมาของพี่คิวไอ้ตัวโปรดเขาเดินเดินขับตายทุกเช้า
ประมาณตีห้า ตีห้าเสร็จแม่ก็พาเจ้าแวมเข้าบ้าน
ช่วงที่จะเดินใกล้บ้านแล้วพี่คิวเหมือนกับผ่านแม่ไปอย่างเงี้
มันเป็นลมอะ มันผ่านผ่านแล้วแม่ก็จะขนลุก
แม่ก็เลยบอกพูดออกมานะแม่บอกคิว ไม่ต้องเป็นห่วงแม่แล้วนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงลูกอยู่ให้สบาย
แม่จะช่วยพยายามช่วยเหลือตัวเองให้แม่อยู่ให้ได้นะไม่ต้องเป็นห่วง
เขาจะเอาหมาตัวเนี้ยเดินเอง เพราะว่าเขาไม่อยากให้แม่ตื่น
ส่วนวันที่คุณคิวเสียชีวิตเนี่ยนะคะก็มีพิธีเชิญวิญญาณคุณคิว
บนห้องเก็บของชั้นสองของบ้านซึ่งก็มีพระภิกษุมาทำพิธีให้ค่ะ
เชือกพรมน้ำมนต์รอบบ้านแล้วก็เรียกชื่อคุณคิวให้ไปที่วัด
ก็เป็นความเชื่อนะคะเรื่องการเวียนไหว้ตายเกิด
แล้วก็วิญญาณหลังความตายที่ว่าถ้ามีใครเสียชีวิตเนี่ย
วิญญาณนั้นจะล่องลอยอยู่บริเวณใกล้กับที่ตัวเองเสียชีวิต
ก็ต้องบอกเขาเรียกเขาให้ไปที่วัดหรือว่าไปในที่ที่มีการประกอบพิธี
เพื่อให้เขาไปสู่สุขติครับพระกมลกิติสาโรพระภิกษุสงฆ์
ก็เป็นพระที่ทำพิธีตัดเชือกผูกคอของคุณคิว
แล้วก็เชิญวิญญาณไปที่วัดท่านก็บอกว่าจริงจริงพิธีเนี้ย
มันไม่ได้มีอะไรมากมายก็ใช้ทูบเทียนน้ำมนต์แค่นั้นแหละ
ในกรณีที่เป็นการแขวนคอก็ต้องมีมีดในการตัดเชือกด้วย
ก็จะเริ่มจากการจุดทูปเทียนบอกกล่าวผีบ้านผีเรือน
แล้วก็พระภูมิเจ้าที่ใช้คำสวดพระพุทธเจ้า
ตัดเชือกพรมน้ำมนต์เรียกชื่อผู้ตายพาวิญญาณไปที่วัด
ซึ่งระหว่างเรียกชื่อก็จะมีการพรมน้ำมนต์ตลอดเวลานะคะ
ก็เป็นการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
พระกมลกิติสาโรก็ย้ำนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น
ก็ทำเพื่อให้ครอบครัวของผู้ตายสบายใจ
วิญญาณไม่ได้ยึดติดอยู่กับสถานที่
วิญญาณได้ไปสู่สุขติจริง
ส่วนเชือกที่ใช้ผูกคอก็จะนำไปไว้ที่วัดด้วย
แล้วก็จะเผาไปพร้อมกับร่างของคุณคิว
ก็จะชอบเอาเชือกอะไรแบบนี้ไปทำของด้วย
ค่ะ จุดเทียนบอกเขาเข้ามา
แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางที่ความความเชื่อของเขามีอยู่
เราก็จะไปลบหลู่เขา เราก็ไปบอกเขา บอกเขาว่าขอพระภูมิเจ้าที่ที่นาย ภูริวัฒน์
ที่เขามาทำนิบาตกรรมของเขาเองตัวเขาเองเขาเป็นบาปเป็นกรรมของเขาเอง
อาตมาขอตัดในข้อนี้ไปเลยนะ
ที่เขาใช้อุปกรณ์ที่เป็นเชือกเป็นอะไรไปก็บอกกับพุทธเจ้าแล้วก็ขอตัด
นี่ก็ไปทำอะไรแล้วก็ไปทำลายท่าน ไประบายไปรับเพลิงจ้ะ คือว่าให้หมดไปจ้ะ
หรือแม่ไปไหนบางคนบางเชื่อบางคนบางที่เขาก็เชื่อความเชื่อของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน
บางคนที่ยังมีความหลงมากอยู่ก็ไปทำหวยทำเบอร์ เป็นอุปทานอีกทางหนึ่ง
เขาก็จะไปทำพิธีของเขาทางสายดำของเขา นะ ตามความเชื่อของเขา
ส่วนร้านแก๊สโซลีนหาดใหญ่ซึ่งเป็นร้านที่คุณคิวไปร้องเพลงกลางคืนประจำเนี่ยนะคะ
ก็จะมีการจัดคอนเสิร์ตส่งท้ายให้กับคุณคิวด้วยในวันที่สี่ธันวาคม
รายได้ทั้งหมดก็จะมอบให้กับครอบครัวของคุณคิวค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันนะครับ